คนนี้ก็เหมือนกันค่ะสวยแล้วก็ไปอวดโฉมอิงฟ้าค่ะ
เอาไทยบ็อกซิ่งของเราไปโชว์ลีลาบนเวทีค่ะ อลังการ Miss Grand.

สาวงาม หกสิบแปด ประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ present ชุดของตัวเองเอาแสดงอะไรของดีของเด่นที่บ้านมี
ลีลารวมถึงชุดต่างๆไม่รู้จะใช้คำว่าอลังการ อะไรได้มากกว่านี้ ผมว่าแต่
แต่ละที่แต่ละชาติเขาก็จัดมาแบบเต็มเหนียวนะดูดิ
ใช่ แล้วสาวอิงฟ้าเนี่ยนะคะมาด้วยชุดฮานุมานมวยไทย
ร่ายลำลีลาแม่ไม้มวยลบบุรีค่ะ
ชาวโซเชียลที่รอดูอยู่เนี่ยอื้อหือ
คอมเมนต์กันแบบรัวกดหัวใจกันแบบรัวเลยค่ะ
ดูสิการพรีเซนต์มีทั้งความน่ารักซุกสน
ใช่ไหมเพราะว่าเป็นฮานุมานถูกไหม
รวมถึงแฝงด้วยความหนักแน่นของอิงฟ้า
แล้วก็ติดแฮชแท็กแหละอิงฟ้ามหาชน
เมื่อวานนี้แฮชแท็กนี้ดูสิ
ขึ้นอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะ ทีนี้ ครับ
ชุดฮานุมานไทยบ็อกซิ่งมวยลบบุรีเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นศาสตร์แล้วก็เป็นศิลป์ในการต่อสู้มีมนต์ขลังมากมีเสน่ห์มาก
ท่วงท่าลีลาต่างแฝงไปด้วยความดุดันฉลาดแล้วก็ทรงพลังค่ะ
ถามว่าใครเป็นคนออกแบบตัดเย็บชุดให้
คุณอาร์ตอัครรัฐเนรมิตสินค่ะ
ก็เลือกถ่ายทอดชุดประจำชาติผ่านนัตยมวยไทย
แล้วก็เอาหานุมานเนี่ยหานุมานก็จะมีความเกี่ยวยงกับท่ามวยลบบุรี
มาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติแบบนี้
นี่ตอนเปิดหัวหนุมานออกมาได้โชว์หน้าสวยนะคะ
แล้วก็ผลการประกวดชุดประจำชาติเนี่ยเขาจะวัดจากคะแนนโหวตนะคุณผู้ชม
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราต้องช่วยกันค่ะ
นนางงามทั้งหลายแหละไปกดโหวตผ่านไลฟ์ผ่านแชร์ทางเฟซบุ๊ก
จะปิดโหวตก่อนจะประกาศผลในรอบตัดสินก็คือคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้

แล้วก็การประกวดพรีลิมรอบต่อไปจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้แล้ว
ดังนั้นแฟนนางงามต้องช่วยส่งกำลังใจให้อิงฟ้ามหาชน
อิงฟ้าคว้ามังกุฎมาให้กับคนไทยให้ได้เลยนะคะ
พี่เบิร์ตคนหนึ่งล่ะรอโหวตอยู่เลย

แม้ว่าคราวที่แล้วอิงฟ้าจะหยิบลอตเตอรี่แล้วพี่ไม่ถูก
แต่ว่าพี่ก็ยังรักอิงฟ้าเหมือนเดิม

ส่วนเรื่องลอตเตอรี่ไม่ได้เนี่ยไม่ว่ากัน